มาดูความคืบหน้ากรณีที่มีคลิปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดจากอาคารแห่งหนึ่งนะคะ
ของโรงเรียนรวมมิตรพัฒนาตำบลโนนเพชรอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา

เขาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาภายในสนามกีฬาของโรงเรียนนะคะ
จากนั้นเขามีเด็กที่เล่นฟุตบอลอยู่แถวนั้นประมาณสิบคน
แล้วก็นี่ค่ะก่อเหตุยิงขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัด

แต่เคราะห์ดีจริงนะคะไม่มีใคร
ถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บสักคน
แล้วนะคะสำหรับวัยรุ่นที่ก่อเหตุสิบคนสารภาพว่าเรื่องต้นเรื่องเนี่ยก็คือเขาเคยเจอกันที่งานวัดแห่งหนึ่ง
ยานยนต์สวนกันเร่งเครื่องใส่กันแล้วก็คำเหม็นกันนะคะ
วันนั้นมาเจอพอดีเลยเห็นคู่อริเนี่ยเตะบอลอยู่
ก็เลยลงมาก่อเหตุนะคะจากกรณีที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่มีวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาที่สนามฟุตบอลของโรงเรียน
แล้วก็มาไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ
เรื่องคดีล่าสุดค่ะพันตำรวจโทรัตนพลทูบแก้วสารวัตรใหญ่สภหันห้วยทรายเปิดเผยว่าตอนนี้
ผู้ก่อเหตุทั้งหมดสิบคนซึ่งเป็นผู้ใหญ่ห้าคน
เป็นเยาวชนห้าคนเข้ามอบตัวกับทางตำรวจครบแล้วนะคะ
โดยก่อนหน้านี้มีผู้ปกครองทยอยนำเยาวชนเข้ามอบตัวเมื่อสองวันที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนผู้ที่ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าคือนายพานุพงโสดนอกอายุยี่สิบหกปี
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนขนาดจุดสามแปดไทยประดิษฐ์ยิงขึ้นฟ้าสามนัด
หลังก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยนะคะคนที่ยิงคือนายพานุพงศ์เนี่ย
อาวุธปืนไปทิ้งน้ำเรียบร้อยค่ะสารภาพด้วยบอกว่า
สาเหตุเกิดจากมีอยู่คืนหนึ่งนะคะเขามีงานวัดในพื้นที่อำเภอประทาย
กลุ่มที่ก่อเหตุเขาเป็นวัยรุ่นจากพื้นที่ใกล้เคียงก็คืออำเภอหนองสองห้อง
เที่ยวที่งานวัดนี้พอดีหลังจากนั้นช่วงที่มีงานวัดเนี่ยก็จะมีวัยรุ่นเยอะ
ขี่รถจักรยานยนต์สวนกันไปสวนกันมา เร่งเครื่องใส่กันค่ะ
ยกล้อใส่กันเป็นการตอบโต้กันนั่นแหละค่ะเกิดการคำเหม็นกันแล้วนะคะ
ช่วงวันที่เกิดเหตุเขาขี่รถจักรยานยนต์คือกลุ่มที่ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ผ่านโรงเรียนพอดี
เห็นคู่อริหน้าคุ้นเคยยกล้อใส่กันก็เลยเข้ามาก่อเหตุนี้นะคะ
หลังจากสอบปากคำเสร็จเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ